เมื่อกี้ก็ระทึกบนท้องถนนอันนี้ก็ระทึกบนท้องถนนค่ะครับ
สาวใหญ่คนนึงค่ะเธอขับรถมาอยู่ดีไปเจอคนขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ
ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ ประกบข้างรถรัวยิง สี่ถึงห้า นัดเลยค่ะครับ
มีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
และนี่ก็คือเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่นะคะกู้ภัยค่ะ
พอได้รับแจ้งก็เข้าไปช่วยเหลือนะคะนางอภัสราเกษมสวนอายุห้าสิบห้าปี

เธอเลือดอาบเต็มหน้าเลยนะฮะแล้วเลือดอาบเต็มตัวเลยเต็มตัวเลย
คนที่เข้าไปช่วยเหลือตอนแรกนะที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นนะ
คิดว่าเธอประสบอุบัติเหตุเฉยรถชนเฉย
แต่พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงโอ้โหเห็นรอยกระสุน
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเธอถูกคนร้ายประกบยิงนะคะ
พอช่วยเธอออกมาจากตัวรถเนี่ยก็ปรากฏว่าไปพบว่าเธอเนี่ยบาดเจ็บหลายจุดเลย
ไม่ว่าจะเป็นกระสุนถูกยิงเข้าที่ไหล่ขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังในนะคะ
แล้วก็มีบริเวณโหนกแก้มขวาทะลุแก้มซ้ายอีกหนึ่งนัด

เจ้าหน้าที่เนี่ยก็รีบนำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาลเอกชนหนึ่ง
บริเวณนี้นะคะอยู่บนถนนสุขประยูนค่ะ
เข้าพนัฐนิคมที่ตำบลมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจสภ.พานทองก็เลยเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ก็เห็นว่าสภาพรถเนี่ยมีรอยถูกยิงที่กระจกด้านขาฝั่งคนขับเนี่ยสองรู
มีกระจกหน้ารถอีกหนึ่งรู
และหัวกระสุนนะคะขนาดเก้ามมตกอยู่ในรถอีกหนึ่งหัว
รถเนี่ยพุ่งตกข้างทางสภาพแบบนี้
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้นะคะว่า
คนร้ายเนี่ยมาด้วยกันสองคน ครับ มีคนขี่สวมหมวกกันน็อกเต็มใบเลยปิดบังใบหน้า
ส่วนคนซ้อนเนี่ยคือสวมหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ
ขี่ประกบฝั่งคนขับแล้วรัวกระสุนใส่รถคันนี้ทันทีนี่คือภาพนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยจักรยานยนต์ของคนร้ายตามมาค่ะแล้วประกบด้านข้างเลย
แล้วก็รถทั้งสองคันเนี่ยหลุดกล้องมุมนี้ไปนะฮะแต่ว่าหลังจากกล้องมุมนี้ไปก็คือเหตุยิงแล้วคุณ
ใช่ค่ะ ใช่พลเมืองดีคนนี้เนี่ยที่เขาเห็นเนี่ย เหตุการณ์ยิงกันแล้วนะฮะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกเลยนะตอนนั้นเนี่ยเสียงมันดังสนั่นจริงๆแล้วก็เห็นภาพเลยว่ารถ

จะโดนยิงอ๋อก็เลยเลี้ยวลง

คนหลังจะเห็นหน้าหน่อย

จริงคู่เมื่อกี้นะเขาขี่รถจักรยานยนต์นำหน้านะฮะ
นำหน้าไปแล้วก็ได้ยินเสียงปืนตามหลังมา
เขาเลยหันไปมองหันไปมองปรากฏว่าโอ้โหเห็นเลย
จังหวะระทึกที่มือปืนกำลังเจาะยิงคนขับรถเก่งคันนี้

เห็นนะว่าผู้หญิงคนขับรถเก๋งสีดำเนี่ย
พยายามที่จะขับรถชนรถของมือปืนด้วยแต่คงชนไม่ไหว
เพราะถูกยิงไปแล้วก็เลยตกข้างทางฝั่งซ้ายไปนะครับ

ส่วนชาวบ้านชาวช่องคนอื่นนะตอนที่เหตุการณ์เกิดขึ้น
บอกได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหว

พี่คนนี้นะคะก็คือเจ้าของร้านรับซื้อของเก่านั่นแหละ

อย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่าได้ยินเสียงดังโครม
พี่ก็บอกตอนแรกคิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุรถชน

เพราะว่าเห็นว่ามันมีรอยกระสุนปืนอยู่ที่รถคันนั้น

ก็เลยรีบแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบค่ะ
ยินเสียงรถมันไอ้ชนข้างกำแพง ก็เหมือนนึกว่ารถเกิดอุบัติเหตุก็วิ่งออกไปช่วยกัน ลูกน้องก็จะไปงัดประตูออกงัดประตูออกมาทีนี้ก็ เลือดออกเยอะเตรียมจะช่วยเขา ไอ้เด็กอยู่ข้างบนนี่ ที่มันขี่มอเตอร์ไซค์มาตามมันก็ คุยโทรศัพท์เนาะ คุยโทรหาตำรวจหรือโทรหาใครก็ไม่รู้ว่าให้ครับ อ๋ออ๋อ เร็วๆหน่อยครับว่าผู้หญิงถูกยิงอยู่ที่ตรงนู้นตรงนี้เอ้า ไอ้เรายังไม่รู้เลย
ปืนเข้าตามรถทีนี้เอ้าโอ้ที่ไหนได้เขาถูกยิง เออนี่แหละฮะพอไปดูใกล้ๆนะถูกยิงฮะเพราะว่าผู้หญิงคนที่ถูกยิงเนี่ย
ถูกยิงกระสุนทะลุแก้มทั้งสองข้างคุณ ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าที่ไหล่ขวาอีกหนึ่งนัดนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดจับภาพได้แค่นี้นะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจพยายามที่จะควานหามุมกล้องวงจรปิดอื่นด้วย
นาทียิงตำรวจต้องหาภาพนั้นให้เจอนะครับ
ทีนี้จากการสอบสวนค่ะเบื้องต้นตอนนี้เจ้าที่ตำรวจนะคะ
ทราบว่าตัวผู้บาดเจ็บหรือว่านางอภัสราคนนี้เนี่ย
เป็นผู้จัดการบริษัทไฟแนนซ์นะคะที่มีชื่อแห่งหนึ่ง
แล้วก็ได้มีการไล่ลูกน้องออกไป
และตำรวจคาดว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุนะคะของการยิงครั้งนี้
แต่ยังไงก็ตามต้องไปรอสอบสวนผู้บาดเจ็บเองอีกครั้ง
เพราะจะต้องหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะ